เอาล่ะมาถึงข่าวที่ปุ้ยปุ้ยโปรยเอาไว้

ศรีสะเกดเห็นอุบลเห็น

ค่ะ อีหยังขึ้นที่พระอาทิตย์ต่างหาหน่วย

มีหนึ่งสองสามสี่ห้า ลูกที่แตก

ยาจกจะกลายเป็นเศรษฐี
เห็นบ่ เออเขา บ่เคยเห็นบ่

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นแสงวงกลมนี้ฮะนี่ฮะเห็นไหม
เป็นวงแหวน คล้ายดวงอาทิตย์ห้าดวงมันเชื่อมกันอยู่ดอม
แต่ละดวงจะมีเส้นเชื่อมต่อล้อมกันเป็นวงกลมครับ
ชาวบ้านไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อกี้เนี่ยคุณพ่อคุณพ่อท่านเนี้ย

เมื่อกี้มีคนหนึ่งบอกโลกจะแตกหรือเปล่า
ไม่เขาบอกไม่ใช่นี่เราจะมีชีวิตความมาอยู่ที่ดีขึ้นกัน

บางคนเชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ
หลังจากนี้ประเทศชาติจะรุ่งจะเรืองแล้วนะฮะไม่ใช่แค่ที่ศรีสะเกษเท่านั้นอุบลราชธานีครับ
ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เห็นแสงรุ้งรอบดวงอาทิตย์นะฮะ อยู่มุมด้านบนครับ
คล้ายกับรุ้งที่มีลักษณะคว่ำลงเหมือนจันเซี่ยวจนหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะ
มันเกี่ยวกับพระอาทิตย์ทรงกฎอะไรหรือเปล่านะครับ
ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเมื่อประมาณสองปีที่แล้วช่วงเดือนเมษายนนะฮะ
ก็ใกล้ๆเคียงกันเนี้ยแต่เกิดที่เมืองพระตะบองกัมพูชาครับ
เคยเกิดขึ้นแล้วอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยท่านอธิบายแบบนี้บอกว่า
นี่คือปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์เทียมหรือว่า Sun Dogs นะฮะ Sun Dogs
ดวงอาทิตย์เนี่ย ยังมีดวงเดียวเดิมแหละ
เพียงแต่มันเกิดการหักเหของแสง
บางคนเรียกว่าดวงอาทิตย์จำลองนะฮะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ตามหลักการหักเหของแสงอาทิตย์
ที่ผ่านผลึกน้ำแข็งรูปแผ่นหกเหลี่ยม
ในกลุ่มก้อนเมฆนั่นแหละซึ่งเราไม่มีโอกาสได้เห็น
สวยเนอะสวยมาก เนี่ยฮะ
ซึ่งจะมีด้านกว้างขนานกับแนวระดับ
เมื่อผ่านผลึกน้ำแข็งแล้วมันจะหักเหไป ยี่สิบสอง องศาก่อน
จนมาถึงตาของเรานะครับ
ทำให้เห็นว่ามีพระอาทิตย์หลายดวง
แบบในคลิปนี่แหละฮะ ปุ้ยอย่าไปชี้ปุ้ยอย่าไป
อย่าไปชี้ เดี๋ยวนิ้วกุดนะ เออนะ ฮะเอา ไว้หลอกเด็ก อะไรฮะ สรุป ว่าก็ยังมีดวงเดียวอยู่

ดวงนี้น่าจะแบบโอ้โหเผาไหม้เราทั้งตัวเลยนะคะ
แต่ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ ชวนให้อิจฉาพี่น้องชาวภาคอีสานนะคะครับ